ข่าวแรกพาไปดูกองละครค่ะคุณผู้ชม

คือเขาไปถ่ายนะคะแถวปฐุมธานีค่ะคลองสามค่ะ
ดูภาพตามเป็นฉากไล่ล่าเนี่ยเชอรี่
คือรถวิบากเนี่ยสองคันขับมาประกบรถจิ๊บ
แต่ปรากฏว่ารถจิ๊บเนี่ยเสียหลักเดี๋ยวดูดูเนี่ยค่ะ
เฉียวรถวิบากเสร็จปุ๊บไปชนรถตู้อีกคัน
ปรากฏว่าคนได้รับบาดเจ็บคุณผู้ชมสี่คน
ตกใจมากที่ฉันรีบเช็คเลยว่าเป็นดาราหรือเปล่า
เพราะว่าละครเรื่องนี้มีคุณเกรทวินทรเล่น
เป็นละครของคุณแก้วคุณกู๊ดลูกอาหลองอะ
ปรากฏว่านะคะเป็นทีมงานเจ้าหน้าที่บาดเจ็บ

คือเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
บอกว่าตอนนี้ก็โอเคละอาการทั้งสี่ท่านไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ
ไม่ได้แบบเสียชีวิตอะไรไปนะคะ
ละครเรื่องนี้นะคะก็นำแซงโดยคุณเกรทวรินทรผู้บวงสวงไปเอง
บูมสุภาพรแล้วก็เพชรกิจค่ะนักแสดงมากมาย

ไม่แน่อาจจะเฮงปังไปเลยก็ได้นะคะ